เพราะที่ปีที่ผ่านมาก็มีสีสันมากพอสมควรเลยนะคะ

ควันหลงที่จังหวัดภูเก็ตเลยก็แล้วกันค่ะ
นักร้องเสียงดีอย่างคุณแก้มวิชญานี
ก็ได้ขึ้นประชันลูกคอกับนักโอเปร่าชื่อกล้องโลกนะคะ
ชาวอิตาลีอังเดรียโบเชลลี่ค่ะ
ท่ามกลางภูยิ่งใหญ่อลังการที่สะพานสารสิน
สวยมากที่ภูเก็ตสวยมากค่ะ
หรือจะเป็นที่พัทยาหน่อยปะล่ะไปที่พัทยาเลยแล้วกัน
ก็จัดมาทั้งศิลปินไทยอย่างวงโลโมโซนิกค่ะ
ป้างนครินวงเคลียร์ฟักกิ้งฮีโร่ที่สำคัญ
รวมไปถึงศิลปินดังด้วยอย่างแบมแบมก็อตเซเว่น
คลับเนี่ยมารอกรี๊ดเลยนะตั้งแต่เที่ยงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วขึ้นเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยต้องอดทนรอมากเลยแฟนคลับรักล่ะค่ะปิดท้ายกันหน่อย
ที่กรุงเทพเซ็นทรัลเวิลด์คุณคุณแจ๊กกะลีนคุณไปนี่อันนี้
โอ้โหดาราเยอะมากแล้วผู้เขาสวยจริง
ใช่ค่ะงานนี้ก็จัดผู้อลังการไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะ

ยกให้เป็นคู่จิ้นสุดฮอตแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ล่าสุดค่ะก็กระโดดขึ้นอันดับหนึ่งโพดาราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้ว
ซึ่งจัดโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานี่แหละ
ชนิดที่ว่าแม้จะมีกระแสโควิดหนักหน่วงแค่ไหน
ดังปังปังไม่ไหวจ้า
เธอว่าไงปังไม่ไหวไหม ปังไม่ไหว
จริงดีใจแหละครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือน
อย่างที่รู้ว่าเหมือนกับว่าพอสถานการณ์โควิด
หมายถึงว่าทุกคนรวมถึงตัวเราด้วยอะไรอย่างนี้

ยังพอจะมีงานให้เราได้เหมือนกับว่าทำอยู่

จริงรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งปีที่เร็วมากๆเหมือนกันได้ได้ทำอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างมากแล้วก็ได้ ได้มีโอกาส
ได้ทำด้วยกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ย น่ารักนะทั้งคู่เลย ดูแล้วฉันเขินเนาะเคมีเขาจิ้นกันอะสามคนเนี้ยคุณผู้ชมเคมีเข้ากัน
เลย ซีรีส์สักเรื่องไหมอะผู้จัดนะ ต้องมีแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อีกหนึ่งหนุ่มหล่อละกันที่มาร่วมส่งความสุขในคืน ได้หมดทุกคนเออจริง ค่ะ
ท้ายปลายปีนะคะก็คือไอซ์
จะตามรอยเพื่อนรักไปหรือเปล่า
รวมไปถึงรู้สึกอย่างไรที่ต้องจับไมค์ร้องเพลงคนเดียว

ตอนที่เขาเหมือนตัดสินใจแล้วอะไรอย่างนี้

แต่แบบตอนนั้นผมก็จริงเหรอ
จริงแล้วมันเหมือนว่ามันไม่ได้มันไม่ได้

แต่ระหว่างนี้ก็ติดตามผลงานเพลงเดียวผมไปก่อน